ไปกันที่วงการนางงามตัวนี้คนตัวแม่เลยละกัน
กับคุณชามไอยวรินโอสถานนท์
คุณผู้ชมนางงามแล้วก็อดีตนางเอกชื่อดังนะ
คุณชามนี่เขาเป็นนางงามปีสองห้าสี่เก้านะ
อย่างนั้นแหละคุณผู้ชมผ่านมาสิบเจ็ดปีดูสิคะ

ยังแน่นทุกอนูทุกสัดส่วน
คุณผู้ชม โอ้โหตกใจ เลย อะ สุดยอดเลยหัวจรดเท้าด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยเอวเขาว่า ดิฉัน ว่าเอวต้อง ยี่สิบสอง

อยากจะเทียบให้ดูว่าสิบเจ็ดปีที่แล้วเป็นยังไง
เอวเจ้าตัวคลอดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว แต่วันนี้ สิบเจ็ด ปีต่อมาแล้ว
ขนาด ยังเนี่ยยังบางเฉียบเหมือนเดิม ที่สำคัญ passion ความเป็นนางงามยังเต็มตัวอ้อ โอ้โฮ อา
เพราะเด็กนอกเนาะต้องพูดฟิลนี้หน่อย ใช่ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ค่ะผ่านตัวมาจัดการประกวดเองแล้วด้วยนะ
พี่ชามค่ะบอกว่าอินจัดอินจริงอินจัง
ถึงขั้นขนาดเก็บไปฝันว่าฝันที่มากกว่าฝัน
นี่รูปตอนที่เขาได้มงตอนแรก

รูปตอนที่เขาได้มงตอนแรกนี่ตอนไปประกวดระดับประเทศ
แล้วก็ระดับนานาชาติลุคนี้เลยจำได้
เอวเขาบาง เอวบางร่างน้อย ยังไงนะฝันยังไง
เพื่อนจะโปรยใหญ่เข้าอย่างอื่น

พี่ชามเนี่ยเขาฝันไปว่าตัวเองได้ประกวดอีกครั้งนึง
ตอนที่แบบว่าเออมาทำเป็นผู้จัดประกวดอะไรอย่างนี้
ก็เลยฝันว่าเออเราเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่ามาประกวดอีกครั้งนึง
ฝันเห็นตัวเองกำลังตอบคำถามอยู่บนเวที

แต่ฉันจำคำตอบพี่ชาวบนเวทีได้นะตอนประกวด

ฉันจำคำถามไม่ได้แต่พี่ชามตอบว่าชามรักแม่

คุณผู้ชมค่ะแต่เห็นพี่ชานสวยแบบนี้
กิจกรรมที่คนสวยที่ชอบทำกันคืออะไรรู้ไหม

โอ้โห

มันเป็นเคล็ดลับความงามจริงไปถามเจ้าตัวจ้ะ

เพราะว่าคือมันมีแต่สิ่งที่ดี

แล้วในโลกที่เราจะต้องเจออุปสรรคต่าง

เราก็สามารถที่จะทำให้หนักเป็นเบาได้ค่ะ

วันละสิบนาทีถ้าได้ก็แฮปปี้แล้ว

เป้ง

ธรรมโมธรรมะสวัสดี

ร่างกายจิตใจมันผ่องใสไง
สวยมาจากภายในยันตับไตไส้พุง
อันนั้นก็ นั่งสมาธิก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าพี่ชามเขาดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของคนสวยนะคุณผู้ชมนะ